คุณผู้ชมคะมีเรื่องสดร้อนมาให้ช่วยตามหากันหน่อยค่ะ
พนักงานสาวคลินิกเสริมสวยมาร้องขอความเป็นธรรม
ลงคลิปเลยบอกว่าเธอขี่รถมาอยู่ดี
มีรถเก๋งปาดหน้าเธอจนทำให้เธอเสียหลัก
ล้มแล้วก็ถลายไปชนกับแบรีเออร์
แต่รถเก๋งคันนั้นทำยังไงคะคุณทัศนัย

เนี่ยแล้วเธอเสียหลักแล้วก็เนี่ยทะไหลแบบนี้เลยค่ะ
ข้ามเลนไปด้วยและสิ่งที่รถคันนั้น

ใช่คือเหมือนเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ย
เขาต้องไปทางขวาไม่ใช่ไปทางซ้ายเนี่ยเห็นว่าเป็นทางแยก เห็นไหม
ก็เบียดมาแบบนี่ไม่แคร์อะไรเลยนะคะเนี่ย
คือคนเขียนเขาเขียนไว้เลยว่าพี่ไม่เห็นจริงเหรอ?
ไม่เห็นจริงเหรอว่ามีคนขี่รถอยู่ตรงนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะ
คนที่โพสต์คลิปนี้คือนางสาวชารินีแดงเจริญ
อายุยี่สิบแปดปีนะคะเธอบอกว่าเธอเป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซคันนี้เองแหละ

แล้วเธอซ้อนอยู่ระหว่างขับอยู่บนถนนช่วงทางลง
เพชรเกษมบางว่าถนนราชพฤกษ์นะคะ
สี่กไก่ชกระเชอสี่หกหนึ่งอันนี้ไม่ได้บอกเลขนะคะ
แต่ให้ไปตามหาค่ะว่ารถคันนี้ใครเป็นคนขับ
ทะเบียนชัดเพราะปาดขวามาแบบไม่ดูสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรเลยจริง
ครับจนเธอล้มลงไปแบบนั้นนะคะ
บอกวันนั้นเจ็บทั้งเธอเจ็บทั้งเพื่อน
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
โชคดีนะคะมีพี่คนขับแท็กซี่มาช่วย
แล้วก็มีพลเมืองดีขับตามหลังมาช่วยขับไล่ตามรถคู่กรณีจนได้คลิปนี้มาค่ะ
หลังเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอกับเพื่อนเนี่ยต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลสองคืน
ขาดรายได้กันทั้งคู่ คู่กรณีเหรอคะอย่าว่าแต่ติดต่อมาขอแสดงความเสียใจชดใช้อะไรเลย
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้อยู่ไหนอยากให้ชาวเน็ตช่วยกันตามตัวคู่กรณีมาหน่อย
เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถโลกโซเชียลแน่นอน
ถ้าคุณดูข่าวอยู่ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ